แรกวันนี้นะคะแน่นอนว่า
พูดเล่นเป็นประเด็นเลยนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะพลเอก ประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยเหมาะไหมที่จะมีคุณสมบัติมานั่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไปต่อจากบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะก่อนหน้านี้

และจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับนักการเมือง

นักข่าวย้อนกลับไปถามที่บิ๊กป้อม

ว่าเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

นายกรัฐมนตรีคนต่อไป

พูดเล่นๆ อ่า คุยเรื่องอะไร เรื่องอยากได้เป็นนายกอย่างอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นยังไงคะท่านรอง โอ้ไม่คุยหรอกแม่ โอ้ก็พูดเล่นเล่น เออเนี่ย

มันจะมีรัฐประหารซ้อนหรือเปล่า
ทีนี้คนต่อไปที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี

ทีนี้ท่านเป็นบุคคลสาธารณะ

พยางเดียวก็เป็นประเด็นแล้ว
ประโยคที่บอกว่าก็ดีนะ

ทีนี้อีกหนึ่งคนที่วันนี้เราก็ไปถามด้วย
คุณสนทิรัฐสนทิจิรวงรัฐมนตรี

เลขาธิการภักดิ์พลังประชารัฐ

ใช้คำถามชุดเดียวกันกับบิ๊กป้อม
ถ้าเกิดว่าพบทบพลเอกอภิรัต

จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ย

หรือไม่อย่างไรคือคุณสนทิรัฐ

เพราะจริงแล้วเชื่อว่าสิ่งที่พลเอกประวิตร

นักข่าวไปชี้นำไง
ไปถามนำไงท่านก็เลยตอบแบบนั้นนะคะ

ว่าจริงแล้วพบทบเนี่ยเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติที่ดีเชื่อว่า เชื่อว่าจะไม่มีการปฏิวัติเกิดขึ้นในอนาคต

ก็ไม่รู้นะคะเพราะรัฐบาลเนี่ย
เดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่นักข่าวถามว่าเอ๊ะกับการที่ผบทบเนี่ยไป
ยายคือมีความเห็นต่อเรื่องของการเมืองเนี่ยท่านมองความเห็นนี้ยังไงคุณสนธิรัตน์บอกว่า
จริงแล้วก็ท่านก็แสดงออกได้นะคะเรื่องของความมั่นคงเพราะท่านเป็น
ผู้บัญชาการฐานบกนี่ อ๋อดูเรื่องความมั่นคงโดยตรง อ่าสรุปจบไปแล้วนะเรื่องเล่นๆเรื่องพูดเล่นๆ ค่ะ
เอาเป็นว่าเล่นหมดเลยนะแต่มีอยู่เรื่องหนึ่ง
ถ้ากล้าพูดจริงก็จะหาความจริงให้
ในช่วงที่มีการประชุมสอสอพิจารณางบปีหก
เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ในการประชุมนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยค่ะ
ก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลในสภาเลยนะกลางสภาพูดถึงเรื่อง
นายกมันมีบ่อนในซอยธนิยะแถวศรีลมนายกไปตรวจสอบให้หน่อย
ช่วงนั้นนายกรับปากนะแล้วก็มีการตรวจสอบจริง
โดยคนที่ออกมายืนยันเป็นพลเอกประวิทย์วงสุวรรณค่ะ
ย้ำว่าไม่มีบ่อนนะตามที่นายยุทธพงศ์พูดถึง
และไม่ทราบว่าที่มีพ่อค้าแม่ค้าในซอยดังกล่าวให้ข้อมูลว่า
มีการเปิดบ่อนในซอยนี้จริงแต่ปิดย้ายออกไปหมดแล้ว
หลังจากที่มีการเปิดเผยข้อมูลกลางสภา
นอกจากนี้ระบุว่าตำรวจดำเนินการจับกลุ่มมาตลอด
ไม่ว่าที่ไหนนอกจากซอยธนิยะแล้วย่านสีลมแล้ว
ตำรวจกวดขันมาทุกทุกที่แหละขณะที่ผู้กำกับสนบังรักษ์
ก็รายงานมาแบบนี้รายงานตรงต่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
เช่นเดียวกันก็คือยืนยันว่าไม่มีบ่อนในซอยนี้
พร้อมย้อนถามสื่อนะคะว่าถ้ารู้ว่าเป็นบ่อนวิ่ง
ทำให้ตำรวจตามจับไม่ได้แล้วทำไมไม่แจ้ง

มีบอกไม่มีไงแล้ว
ไปตั้งนานแล้ว เมื่อวานนักข่าว มีการไปหาข้อมูลมาแล้วชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นเขาบอกมันมีแต่มันปิดไปแล้ววันตั้งแต่วันที่สสเขาขึ้นไปพูดบนในสภาแล้วก็มีการปิด ไม่รู้เขาบอกตำรวจเขาตำรวจเขาจับตลอดเขา
เขาบอกกับเรานะตำรวจภูมิกับ ภูมิกับเอ่ออะไรบางรักใช่ไหมบางรัก แต่ว่าในพื้นที่บางรักนี่คือ
ถ้ามีเขาบอกเขามาจับทุกพื้นที่ แต่ลักษณะบ่อนเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นบ่อนวิ่งคือลักษณะคือถ้าแจ้งไปปุ๊บเนี่ยมันก็ปิดแล้วก็ไปเลยย้ายเลยอย่างเงี้ย ก็บ่อนวิ่งจะทำไงอะ
คุณยังรู้คุณไม่บอกต้องบอกก่อนจะเบิร์ก่อนจะวิ่งไปที่ไหน
คือเอาจริงนะเรื่องของเรื่องเนี่ยถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรีอยู่
ไทยเรื่องนี้ต้องไปถามนายกเพราะว่านายก
เป็นคนกำกับสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยตัวเอง

นั่นเป็นหน้าที่ต้องตอบของพลเอกประวิทย์นะคะ

ตอนนี้เห็นบอกว่าไปตรวจสอบหมดแล้วนะคะ

พลเอกประวิทย์บอกว่าก็ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเอง

มันก็อาจจะตรวจสอบยากนิดนึงนะ
ข่าวมาปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนั้นเนี่ย
บินไปแล้วหายไปไหนลอยไปไหนเราก็ไม่รู้เนี่ยนะคะ
สรุปว่าเดี๋ยวตรวจสอบให้ต่อนะคะเดี๋ยวตั้งคณะกรรมการนะคะ